ครอบครัวของแม่พริกจากจังหวัดชนบุรี
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี่แหละครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่ง

หล่อนะเนี่ยน่ารักมากเลยนะ
ดูใกล้ขนตางอนเช่เลยอะ

หนูถอนแล้วเหรอลูกขนตาขอลุงได้ไหมลูก
ลุงจะเอาไปติดเล่นลิเกวันพรุ่งนี้

เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรานะ

ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญแม่พริกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามของเราในครั้งนี้นะครับ

จากเดิมเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับ

อาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้าง

คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้แม่พริกจะต้องเลือกก่อน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองบ้านของเรา

เรื่องที่สี่ เงิน

เพราะว่ามันข้าวแกงน่าจะเป็นแก้ว

อ่านี่วิเคราะห์ไว้คร่าวนะฮะ

แบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พันก็นานครั้ง
ที่ได้จับอยู่เป็นประจำเลยก็คงจะเป็นเรื่องแบงค์ยี่สิบ

ข้อแรกแม่พริกต้องทำให้ได้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ที่มุมของธนบัตรฉบับนี้ มีภาพนักศัตริย์ใดพิมพ์อยู่
ตัวเลือกที่หนึ่งเถาะ ตัวเลือกที่สองมะโรง ตัวเลือกที่สามวอกตัวเลือกที่สี่กุล
แต่ก็ไม่ได้ดูอะ มันผ่านๆไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ น่าจะเป็นวอกกับมะโรงไหม
พร้อมนะครับแม่พริก พร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สามค่ะ
ตัวเลือกที่สามวอกครับ
ผมจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
ตอนนี้แม่พริกต้องเลือกครับว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ให้พ่อค่ะ
พ่อนิคมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อนิคมขึ้นมาตอบครับ
แม่เลือกเรื่อง บ้านของเรา เรื่องบ้านของเรา ค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้พ่อนิคมครับ เพราะว่าส่วนมากพ่อถ้าไม่ได้ไปหาปลาก็จะอยู่บ้านค่ะ
ไม่ได้ไปที่อื่น ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน บ้านของเราเพราะฉะนั้นพ่อน่าจะต้องรู้ ค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญพ่อนิคมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อ บ้านของเราเนี่ย ที่หน้าห้องนอนของคุณพ่อเลยนะครับ ครับผม
มีปฏิทินรูปสาวสวยอยู่หนึ่งคน ติดอยู่หน้าห้องของคุณพ่อ
เนี่ย เป็นเวลาถึงสิบสองปี เป็นปฏิทินของปีสองพันเจ็ด
ก็คือตรงกับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบจำได้ไหมครับ ครับ
ผู้หญิงที่อยู่ในปฏิทินหน้าห้องเนี่ยเขาเป็นนางเอกละครเกาหลี
เล่นเรื่องอะไรพ่อรู้ไหม ดังมากเลย จำไม่ได้หรอกครับ
นางเอกแดจังกึมนั่นเอง
โอ้โหเทรนด์มากเลยนะตอนนั้นแปะหน้าห้องเลยอะ
หรือที่เรียกได้อีกหนึ่งชื่อนั่นก็คือลียองเอ
จำใบหน้าน้องได้ไหม ได้ครับ ได้นะ ได้ครับ
ถ้าได้เพราะฉะนั้น โจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ
ใบหน้าใดคือใบหน้าของหญิงสาวที่อยู่บนปฏิทิน

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
เคยมองเขา อยู่ที่หน้าห้องประจำก็ตอนเข้าห้อง

ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วคุณพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแก้วขึ้นมาตอบครับ

ทำไมเลือกเรื่องข้าวแกงให้น้อง
เพราะเขาขายข้าวแกงอยู่ครับ

คิดว่าน่าจะเป็นอาชีพที่น้องแก้วคุ้นเคย

ขอเชิญน้องแก้วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูจริงแล้วหนูรับจ้างทำที่ร้านข้าวแกงนี่เหรอลูก

ก็ถือว่าคุกคลีอยู่กับการขายข้าวแกง

หนูก็จะไปตักแล้วก็ขายหน้าร้าน

หนึ่งในนั้นที่ขาดไม่ได้เลยคือเมนูอะไรลูก

เออเอาล่ะสิเลือกมาถูกทางด้วยอะ
เอาละครับเพราะฉะนั้น ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ทีมงานนะครับได้นำไข่ไก่นะครับต้มสุกแล้วแต่ยังไม่ได้แกะเปลือกนะครับ
มาหนึ่งชามแล้วก็มีกำลังใส่น้ำเปล่ามามีถ้วยเปล่ามา
สำหรับใส่ไข่

จริงแล้วแก้วทำหน้าที่นี้ทุกวันไหมครับ

โอ้ถ้าอย่างนั้นก็คืออาชีพที่หนูทำนี่เอง

ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ
ปอกไข่ สี่ฟองภายในเวลาสองนาทีครึ่งให้สำเร็จ
นาทีครึ่งสี่ฟอง ภายในสี่ฟองนี้นะครับ
ถ้ามีฟองหนึ่งฟองใดคือชำรุดไม่สวยหนูเปลี่ยนฟองใหม่ได้เลย
แต่ให้ครบสี่ฟองภายในสองนาทีครึ่ง
ถ้าทำได้เวลาพอดีถือว่าภารกิจนี้สำเร็จและผ่าน

เร็วเวลาเดินไปเรื่อยแล้วนะครับ
เวลาเริ่มเดินแล้วสี่ฟองสองนาทีครึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว
ฟองแรกได้เว้ย
อ่าดอกฟองเร็วเร็ว
สามฟองเท่านั้น
ใจเย็นลูกใจเย็น เร็ว

ค่อยไปเร็วเร็วเร็วเร็วยังมีเวลายังมีเวลา
สองนาทีครึ่งแค่สี่ฟองเท่านั้น
ใจเย็น
ไปเรื่อย

สองฟองแล้วเหลือครึ่งทาง

สวยแล้วสวยแล้ว ดีลูก

เดี๋ยวพ่อใบที่สี่เสร็จ
เสร็จแล้วนะลูก

ทุกคนลุ้นเอาใจช่วยมากเลยอะ

ฟองนี้นะครับภารกิจนี้

อดใจไว้แต่พี่ขอให้โชคดี

ครับ ถ้าข้อนี้ทำได้นะลูก
ถือว่าสามข้อผ่านแล้ว

เราได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาทแล้วนะ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดชนบุรี

ทำไมเลือกเรื่องเบิ้ลประทุมราชให้ให้พี่ย่า

ชอบเหรอ งั้นเชิญพี่ก้านมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ไม่ครับก็ติดตามเพลงเป็นบางเพลงครับ

เขาร้องเพลงแบบมีเสน่ห์ครับผม

พี่เบิ้ลเนี่ยเขามีรอยสักด้วย

หรือเขาพูดถึงรอยสักของพี่เบิ้ลเนี่ย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ เบิ้ลประทุมราช สักชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ อยู่ที่ส่วน
ของร่างกายตัวเลือกที่หนึ่งหน้าท้องตัวเลือก
ที่สองต้นขาซ้ายตัวเลือกที่สามหลังตัวเลือกที่สี่แขนขวา ที่ตอบแขนขวาเพราะว่าพี่เปิ้ลชอบจับ
ไมค์ร้องเพลงครับ น่าจะเป็นข้อนี้ครับ

ตัวเลือกที่สี่แขนขวาครับ

คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่พริก

มาลุ้นไปพร้อมกันว่าเขาจะสามารถ

และคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ใบหน้าใดคือใบหน้าของหญิงสาวที่อยู่บนปฏิทิน

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก